มาอัปเดตขาดของนักแสดงนะคะคนนี้สักหน่อย
น้องพลอยพัทรากรค่ะ
บอกเลยว่างานรุมแน่นมากนะคะ
อัปเดตนิดนึงเพราะอะไรสาวสวยคนนี้มากความสามารถจริงนะคะ
ล่าสุดค่ะเจอตัวก็คว้าตัวมาอัปเดตนิดนึง
ไอ้ที่ว่างานรุมแน่นเนี่ยมันไม่เกินจริงนะคะ
บอกกับน้องรถเบ้นบอกว่าตอนนี้มีละครสามเรื่อง
แล้วก็ซิตคอมอีกหนึ่งเรื่องรวมแล้วเป็นสี่เรื่อง

ซึ่งเธอเนี่ยยังบอกอีกนะคะว่าเออคิวเนี่ยยังได้อยู่
รับได้อีกค่ะแบบประมาณว่าโอ้เข้ามาเลยอย่างนี้ค่ะ

ถ้ารับงานมากกว่านี้สงสัยคงต้องแยกร่างแล้วล่ะค่ะ
ว่าก็ว่าคุณผู้ชมสาวพลอยเนี่ยดังในประเทศไทยไม่พอ
งานต่างประเทศเธอเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะ
ติดใจงานแสดงที่ต่างประเทศซะแล้ว

ติดใจแล้วก็อยากมีโอกาสร่วมงานที่ต่างประเทศอีกค่ะ

เพราะว่าอยากหาประสบการณ์ให้กับตัวเอง
ไปฟังเสียงสาวพลอยคนนี้สักหน่อยค่ะ

ชั่วโมงการทำงานมันก็น้อยกว่าด้วยนะเอาจริง
อยากไปอีกประเทศอะไรก็ได้
อยากไปอีกเพราะว่าเหมือนแบบได้ทำงานด้วยได้เที่ยวด้วยเนาะ

มันก็คล้ายๆของไทยนะ แต่มันเขาจะเรียกเป็นแบบว่า
มีรอบที่หนึ่งมีคอแบ็คเรียบรอบที่สอง

เข้ารอบลึกๆมี สามสี่ รอบแล้วแต่เลยว่าแบบเขาจะมีรอบลึกกี่รอบ นะคนมากความสามารถนะคะ เออนะคะอยู่ที่ไหนก็ปังนะจ๊ะ งานโกอินเตอร์ก็ดีนะ ได้ประสบการณ์ด้วย